ไปดูเรื่องสยองชวนขวัญภาวะฮะมีบ้านอายุร้อยปี
เจอแต่ผีประตูหน้าต่างปิดองค์ปิดเอง
เป็นอย่างนี้ตลอดเวลาสิบกว่าปีฮะ
ไปไปเอามามีคนมายืนยันว่าทั้งหมดนั่นน่ะที่พูดมาน่ะ
จริงนะประตูเปิดเองหน้าต่างเปิดเองหน้าต่างปิดเอง
หมาหอนคือหมาญาติอื่นไม่มีหอน
ทุกวันพระหมามันจะหอนส่งสัญญาณมาบ้านนี้
นี่คือบ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านอายุร้อยปี
อยู่ที่ปากน้ำประแสฮะตำบลปากน้ำประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
บ้านไม้สองหลังเรียกว่าสองเรือนก็แล้วกันค่ะ
ปลูกติดกันอยู่กลางป่าโปรงทองอายุเป็นร้อยปีแล้ว
เฉพาะบ้านนะอายุเป็นร้อยปีบรรยากาศดี
บรรยากาศดีแต่ไม่มีใครกล้าอยู่เพราะอะไร
ฟังจากพี่สำนักสำนักประสิ่งชอบพี่สำนักเนี่ย
แกเป็นลูกชายของเจ้าของบ้านคนแรกเรียกพี่ก็ได้เรียกลุงก็ได้
ตามใจนะฮะบอกแกมีครอบครัวนะตอนมีครอบครัวใหม่ก็อยู่บ้านหลังนี้
พอมีครอบครัวก็คือมีลูกพอมีลูกก็เลี้ยงลูก
ที่บ้านหลังนี้เลี้ยงมาเลี้ยงไปแต่อายุบ้านมาก่อนแล้วนะก็มาอยู่
เลี้ยงมาเลี้ยงไปลูกเขาโตขึ้นเรื่อยลูกบอกพ่อผีมากวน
ผีมากวนเฮ้ยไม่มีอะไรหรอกนะบ้านหลังนี้มีแต่คนลือกัน
จริงไม่มีหรอกสักพักเดียวพ่อกล่อมลูกนอน
พ่อนอนแหงขึ้นไปบนหลังคาผีอยู่ข้างบน ที่ว่า โอ้โห
ที่สำนักบอกอย่างนี้เลยผีอยู่ข้างบนเฮ้ยทนไม่ไหว
อยู่ไม่ไหวฮะสุดท้ายแล้วต้องย้ายหนี
พี่ไปอยู่แทนมีสมบัติไงเป็นสมบัติของครอบครัว
พี่มาอยู่บ้านหลังนี้แทนพอพี่มาอยู่บ้านหลังนี้
พี่ยังไม่ทำอะไรเลยผีก็มาแล้ว ผีมาเยือนพี่ก่อนแล้ว โอ้โห
สุดท้ายพี่คุยกับพี่สำนักเฮ้ยไม่ไหวว่ะทำไงอะ
ขายดีกว่าปักป้ายขายก่อนเลยเจ้าของใหม่มาเจ้าของใหม่มา
หลายต่อหลายรายอยู่ไม่ได้สักรายหนึ่งฟังฮะ
แฟนเราเนี่ยเขามาเลี้ยงลูกอยู่ตรงนี้มันก็มองคืออย่างเดียว
ตาแข็งนะมันก็ร้องไห้นะร้องกรี๊ดกรี๊ดเลยนะ
โอ้อยู่ไม่ได้แล้วไปแล้วลงเรือเลยแต่บ้านหลังนี้มันไม่ธรรมดา
คนที่แขกไปใครมาถือว่าเขาเห็นเขามาเห็นอะไรบ้างเนี่ยที่
เราส่งแขกเขานะ ก็เห็นเป็นหนุ่มขาวขาวบ้างเหลืองบ้างไหม

หลังจากขายไปมี เจ้าของใหม่มาเจ้าของใหม่มาเขาก็เอาช่างมา อืม
ก็บ้านมันร้อยปีมันมีความชำรุดซุดโทรมก็เอาช่างใหม่มา
ไม่ได้บอกอะไรกับช่างและเจ้าของใหม่ก็ไม่มีใครทราบเรื่องนี้
สักพักเดียวพอช่างมามีทั้งช่างไม้ช่างปูนโบกปูนโบกไปโบกมา
ถุงปูนรอเป็นกระสอบกระสอบเลยฮะแล้วก็ไม้เนี่ยมาเป็นเป็นกรุ๊ดเลยนะ
เตรียมที่จะมีการเสริมซ่อมแซมใหม่สักพักเดียว
ช่างวิ่งหน้าตั้งหนีเลยลงเรือหนีไปเลยฮะทำไมฮะโดนผีหลอก
แล้วไงถุงปงถุงปูนไม้ที่เอามาเนี่ยเตรียมต่อเติมซ่อมแซม
ทิ้งไว้ตรงนั้นเลยไม่มีใครเอาไปเลยฮะเท่ากับว่า
ของใหม่มาก็เจอแบบนี้เหมือนกันนั่นคือเจ้าของคนสุดท้ายนะ
ที่มีการคุยกันเจ้าของคนสุดท้าย สิบสี่ ปีผ่านไปแล้ว
เรื่องเฮี้ยนยังคงเกิดขึ้นอยู่เพราะทุกวันนี้ใครจะพายเรือ
ใครจะแล่นเรือล่องผ่านบ้านหลังนี้เขาปิดประตูหมดทุกบาน
เขาปิดประตูหน้าต่างหมดทุกบานแต่พอเรือลำไหนแล่นผ่าน
ยามที่ตะวันมันตกดิน ปึ้งปุ้งเป้งเป้ง
นี่มีทุกกฎที่บ้านผีควรจะมีเลยนะ คือพี่ป๋องก็ต้องมา
ป๋องถ้าอยากจะท้าพิสูจน์ผีพี่ป๋องก็ต้องมาบ้านหลังนี้
เพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยดูแล้วมีแต่ความเฮียนอลังการจริง
นะฮะหลายต่อหลายคนบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้
ต้องเบอร์หนึ่งบ้านเราประเทศไทย หมอปลาหมอปลาต้องมาแล้วหมอปลาค่ะ
ดูตรงนี้ก่อนดูตรงนี้คืออะไรคือมันจริงแล้วเป็นบ้านร้อยปี
แล้วบ้านทุกคนมันจะร้อยปีเหรอไม่ เพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้จึงเป็นหนึ่ง
กึ่งกึ่ง signature ของปากน้ำประแสบ้านร้อยปีหลายต่อหลายคนก็อยากจะมาเที่ยวนะ
สักพักเดียวอ้าวพอมาเที่ยวขนหัวลุกกลับไปเลยจากนั้นมาก็ไปพูดกันเล่าปากต่อปากว่าบ้านหลังนี้
ใช้คำว่าโคตรนำหน้าเฮียนสุดๆจริงๆเจอแบบนี้นักท่องเที่ยวบอกเฮ้ย
แจวเรือดีกว่าหนีดีกว่านะฮะไปไปมาก็เลยบอกว่าหมอปลาต้องมาแล้วล่ะ
เจ้าของก็คือพี่สำนักนะบอกถ้าหมอปลามาเดี๋ยวอาหารครบถ้วนเลย
ให้หมอปลามาพักที่นี่สักคืนหนึ่งให้มานอนค้าง
ปกติหมอปลามาแล้วกลับนะแต่หากจะให้หมอปลาเจอกับตาตัวเอง
หมอปลาต้องนอนค้างที่นี่อย่างน้อยหนึ่งคืนหมอปลารับปากแล้วค่ะ
สัปดาห์หน้าพร้อมมาปากน้ำประแส มา มานอน นอน เปล่า เฮ้ย
ท้าพิสูจน์บ้านอาถรรพ์ร้อยปีที่บอกว่าผีเต็มบ้าน
หมอปลาประกาศรับไม่ไม่ใช่คำท้านะรับที่จะมาท้าพิสูจน์
งานนี้แล้วฮะ ไปคนเดียวนะอย่าอย่าไปหลงกล อยากดูอะ
คุณนัทพงศ์จะชวนผมกับคุณปุ้ยไปผมไม่ไปแน่นอน ไม่ไปเหมือนกัน
นะคะแต่รอหมอปลาพิสูจน์ อยากรู้เหมือนกันนะฮะ สัปดาห์หน้า